คุณผู้ชมค่ะก็เมื่อวานนี้นะคะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ
พี่ออสเสียชีวิตตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาด้วยโรคมะเร็งค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็มีแฟนคลับค่ะรวมไปถึงเพื่อนศิลปินนะคะยุค แปดสิบ ค่ะ
มากมายหลายคนเลยคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นพี่ต้นสุชาตินะคะ
พี่ชมพูพี่ปิงฟุตตี้พี่ต้อมเรนโบพี่กุ้งตวงสิทธิ์
รวมไปถึงหลายท่านนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะ
มีน้องโตศักดิ์สิทธิ์นะคะมาร่วมแบบเล่นเปียโนให้ด้วยนะคะ
ทั้งหมดค่ะนะคะมาร่วมขับกล่อมเพลงของพี่ออสเนี่ยค่ะ
เพื่อเป็นการส่งนักร้องชื่อดังเจ้าของฉายาลูกคอเจ็ดชั้นไปสู่สวงสวรรค์ค่ะ
ในงานนี้นะคะพี่ปิงพี่ชมพู่ค่ะ
คือแกกั้นน้ำตาเอาไว้คุณผู้ชมคือแบบ รักเพื่อนมาก
แล้วไม่เคยคิดเลยนะคะว่าจะมีวันนี้
ต้องมายืนร้องเพลงให้ส่งดวงวิญญาณเพื่อนเนี่ยค่ะ
แต่ก็เข้าใจนะคะว่าการจากลาไม่มีใครหนีพ้นค่ะ
แล้วก็ขอให้เพื่อนรักไปสู่สุขตินะคะ
แล้วก็อยากให้รู้นะคะว่าแฟนแล้วก็เพื่อนทุกคน
ไม่มีวันลืมออสคิริบูลคนนี้แน่นอน
ไปฟังเสียงร้องแล้วก็เสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
ว่าคิดถึง ให้เธออยู่เสมอ แม้ไม่ได้เจอ ฉันก็สุขใจ
ชีวิตไม่สิ้น ฉันจะกลับเอารักมาให้ เธอโปรดจำไว้ วันที่ฉัน
มันยังรู้สึกว่ามันจริงเหรออยู่เลยนะทุกวันนี้

พูดไม่ค่อยถูกเอาอารมณ์พี่คือพี่ทั้งเศร้า
คือเราเราไม่อยากให้เขาไปนะ

เราก็รู้ว่ามันก็ถึงเวลามันก็ต้องยอมรับ
คือเมื่อวานคุณผู้ชมบรรยากาศคือเศร้ามากจริงโดยเฉพาะตอนที่เราฟังเพลง
เพลงที่ร้องเป็นเพลงของพี่ออส
คือคือฟังแบบโอ้โหแบบบรรยากาศแบบมันบีบหัวใจมากนะ
ในฐานะคนที่เป็นแฟนคลับเนี่ยคุณผู้ชม
ทางด้านภรรยานะคะแล้วก็ลูกสาวของพี่ออสค่ะ

คือเมื่อวานนี้แบบทั้งคู่แบบทำหน้าที่รับแขกแบบเหนื่อยมากนะคะ
แล้วก็เปิดใจค่ะกับทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าอยากให้พี่ออสรู้เอาไว้นะคะว่า
เธอและลูกเนี่ยภูมิใจในตัวของพี่ออสมาก
และในความรู้สึกเนี่ยพี่ออสไม่เคยจากไปไหนค่ะ

แกก็กลั้นน้ำตาไว้เหมือนกันนะคะ
ส่วนหนึ่งต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ

ทุกคนไปด้วยความแบบว่าเต็มที่อยากจะไป
ใช่นะคะก็ขอแสงความเสียใจด้วยนะคะ